เป็นกล้องวงจรปิดขณะที่ปอเนี่ยนะฮะ ขับเรือไปเติมน้ำมัน
ขับเรือไปเติมน้ำมันแล้วมันสำคัญยังไงมองลงไปฮะมองลงไป
ตอนนั้นเนี่ยบนเรือมีอยู่ห้าคนแล้วก็จ๊อปเนี่ย
ก็รินวายใส่แก้วให้ทุกคน แต่หลักฐานที่พบบนเรือเนี่ย
ทำไมมีแก้ววายใบเดียวอะ ฮะ อ่านี่มาจอดแล้วนะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ จากกล้องวงจรปิดนะฮะ
จะเห็นว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
ปอเนี่ยขับรถเข้ามาเทียบท่านะครับเพื่อเติมน้ำมันที่ร้านเจสสกี
ใกล้กับสะพานพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี จากคลิปนะฮะ
จะเห็นว่าในเรือเนี่ยมีผู้โดยสารห้าคนมีคุณแตงโมนิดา
มีคุณกระติกอิสลินนะฮะ คุณกระติกนี่ผู้จัดการส่วนตัวใช่ไหมนะฮะ
แล้วคุณปอตนุพัฒน์แล้วคุณโรเบิร์ตภัยบูลและคุณจ๊อปนิทัศน์
นอกจากนี้ในคลิปจะเห็นชัดว่าจ๊อปเนี่ยนะฮะ
รินวายส่งให้แตงโมก่อนใครเลยนะครับ
หลังจากนั้นก็หยิบแก้ววายมารินแล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นคนอื่นในเรือ
เท่ากับว่าในเรือทุกคนมีแก้วเป็นของตัวเองใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีแก้ววายปรากฏอยู่บนเรือห้าแก้วถูกไหมคะ
ผมสงสัยต่อได้ไหมแล้วไอ้ขวดวายไปไหนอะ
ทำไมไม่มีใครพูดถึงหรือหาขวดวายหรือผมตกอะไรไปหรือเปล่า

แต่ย้อนกลับไปนะครับหลังวันเกิดเหตุยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับของนนทบุรีเนี่ยเข้าไปตรวจรอบลำเรือ
พบแก้ววายถูกใช้งานวางอยู่บนเรือเพียงใบเดียวครับ
อกจากนี้ยังเจอขวดน้ำพลาสติกสามขวดกระติกน้ำแข็งเสื้อชูชีพ
ซองพลาสติกคราบวายนะครับที่ด้านซ้ายของเรือ
แต่ประเด็นอยู่ที่แก้ววายใบอื่นมันหายไปไหนอะนะฮะ
ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
คำให้การของทั้งห้าคนเนี่ย บอกว่าวันเกิดเหตุทุกคนบนเรือดื่มวายกันหมด
แต่ตำรวจไปเจอแก้ววายเพียงแค่ใบเดียว
น่าสงสัยแก้ววายที่เหลือมันอยู่ไหน
ถ้าหายไปหรือมีการเอาไปซ่อนจริงเนี่ย
ได้พูดคุยกับเด็กที่เติมน้ำมันให้กับเรือลำเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่า ระหว่างที่กำลังเติมน้ำมันให้เนี่ย
คนในเรือซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้จัดการของคุณแตงโม
หรือผู้ชายที่อยู่ในเรือเนี่ยโทรศัพท์ไปหาเพื่อนคนหนึ่ง
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าปลายสายเป็นใครแต่จากการพูดคุยเหมือนมีการนัดให้มาเจอ
ให้มาเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
พอเติมน้ำมันเรือเสร็จกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโม
ก็ออกจากนะฮะออกจากท่าเรือนะครับไปทางฝั่งตัวเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ
นั่นก็เป็นการประมวลในมุมต่างนะคะ
มาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมที่ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะยังมีอีก